เมาไม่ขับพี่ก็ทำถูกต้องเลย แต่พี่จะนอนตรงนี้ไม่ได้ นะครับ ค่ะ
มันอันตรายเหมือนพี่ขับรถเลยนะไม่เชื่อไปดูสิครับ
มายังไง ชื่ออะไร ตำรวจมาเคลียร์
นอนอยู่เกาะกลางนะครับ ถนน เลยวังสะพุงขาเข้าในเมือง

เป็นใดมาใดคือมาอยู่นี่ โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้โห
คุณผู้ชมน้องดอมน้องน้ำแข็งพี่พูดผิดไหม ครับ
ว่าพี่นอนตรงนี้โอเคพี่เมาไม่ขับแล้วพี่นอนตรงนี้พี่อันตรายเหมือนพี่ขับรถเลย
เกิดเขากลิ้งตัวไปลงถนน นิดเดียวเท่านั้นล่ะ

คือไหวมาแค่ตรงนี้แล้วก็คือเข้าข้างทางก็ไม่ได้แล้วเหรอ?
คืออาจจะข้ามฝั่งกลับบ้านไหมหรือยังไง
คนเราคงไม่อยู่ดีมาอยู่ตรงเกาะกลางถนนหรอก ภาพตัด
น่าจะน่าจะ ไอ้ดอม ภาพตัดเป็นไงวะดอม ข้ามข้าม มาปั๊บ ภาพตัด ภาพตัดก็คืออะกำลังจะ
สะพุงหน้าโชว์รูมตะบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยฮะกู้ภัยไปตรวจสอบเลยผู้ชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ
คนนี้ไม่มีเอกสารประจำตัวนอนอยู่บนเกาะกลางแล้วเข้าไปปั๊บนี่ฮะหลักฐาน พร้อม โอ้เหล้าขาว
โอ้โหกลิ่นเหล้าคลุ้งเลย เมาพูดไม่รู้เรื่อง ตอนแรกก็เขย่าตัวนะครับอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง นอนอยู่เข้าใจไหมเนี่ยอ่า
นี่เป็นอย่างนี้เลยพอปลุกหนักเข้ายกมือไหว้บอกอย่ากวนได้ไหม
แล้วก็หลับต่อไปข้างตัวนะครับหลักฐานยังอยู่เลยเหลือครึ่งขวดด้วยดอม
แล้วมีเงินยี่สิบตกอยู่ด้วยกู้ภัยก็กลัวว่านอนแบบนี้พี่พี่อันตรายเลยนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพเมืองเลยนะครับมาช่วยกันฮิ้วปีกนะครับ
ใส่หลังรถกระบะไปที่โรงพักก่อนเดี๋ยวพี่สั่งแล้วก็จะหาญาติมารับพี่นะ
เห็นสภาพแล้วก็เนาะไม่รู้ ว่ายังไงบ้างเลย อะอ่า อืม